กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ
เก้า เกิดเหตุสุดสะเทือนใจ
พบศพเด็กหญิงวัยสี่ขวบนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านบางพลัด
ในสภาพเปลือยนั่งพิงผนังห้องน้ำที่แยกออกมาจากตัวอาคารเรียน
เจ้าหน้าที่พบลำคอมีรอยเขียวช้ำและมีร่องรอยการถูกข่มขืน
จากสภาพแวดล้อมในที่เกิดเหตุชุดสืบสวนสันนิษฐานว่า
เด็กหญิงเคาะร้ายดิ้นทุรนทุรายก่อนเสียชีวิต
เนื่องจากรองเท้ากระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเป็นจุดอับ
เนื่องจากตั้งอยู่หลังโรงเรียนแล้วมีการสร้างกำแพงปูน
ปิดบังสายตาจากบุคคลภายนอกจึงเป็นอีกจุดหนึ่งที่อันตราย
เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำคนภายนอกไม่มีทางรู้ได้เลย
ชุดสืบสวนลงพื้นที่แกะรอยคนร้ายจนพบบ่อแสผู้ต้องสงสัยคือพันสายทอง
มีประวัติผัวพันกับยาเสพติดและเพิ่งพ้นโทษได้เพียงเจ็ดวัน
มีพยานหลายคนเห็นเขามีท่าทางมีพิรุษอยู่ใกล้กับโรงเรียนก่อนเกิดเหตุ
อดคล้องกับพี่สาวของพันธุ์ที่เป็นภรรยาของพานโรงให้การว่า
พบศพเด็กหญิงเคราะหร้ายน้องชายมาหาเพื่อขอเงินห้าสิบบาทแล้วกลับไป
ขณะที่ชาวบ้านอีกรายยืนยันว่าเห็นพันออกมาจากด้านหลังของโรงเรียนจุดที่อยู่ใกล้กับห้องน้ำ
เดินผ่านเข้าไปภายในวัดที่อยู่ใกล้เคียงท่าทางลุกลี้ลุกลนก่อนจะหายตัวไป
จากนั้นไม่นานพันถูกตำรวจอีกท้องที่หนึ่งจับกลุ่มได้ในข้อหาซ่องโจร
ขณะอยู่กับกลุ่มวัยรุ่น สี่ถึงห้า คนภายในตรอกบ้านพานถมเขตพระนคร
ก่อนตำรวจจะรู้ว่าพันเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีสังหารเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
ในพื้นที่สนบางพลัดเขาถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำ
สุดท้ายยอมรับสารภาพว่าข่มขืนและฆ่าเด็กหญิงจริง
โดยวันเกิดเหตุมาหาพี่สาวที่โรงเรียนเพื่อมาขอยืมเงินไปซื้อยาเสพติด
ขากลับแวะเข้าห้องน้ำเห็นเด็กหญิงกำลังเข้าห้องน้ำอยู่พอดี
จึงลากตัวไปข่มขืนแต่เด็กหญิงพยายามต่อสู้ขัดขืน
จึงบีบคอและจับกดน้ำจนแน่นิ่งหลังข่มขืนเสร็จได้หลบหนีไป
โดยไม่ทราบว่าเด็กหญิงเสียชีวิต
พันถูกส่งตัวดำเนินคดี สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
สารพิพากษาประหารชีวิตโดยไม่มีการลดหย่อนโทษ
เพราะเป็นบุคคลอันตรายต่อสังคมเคยก่อเหตุและถูกจับกลุ่มเก้าครั้ง
พันพยายามยื่นขอลดโทษจนมาถึงสารดีกาแต่ไม่เป็นผล
สารดีกาพิพากษายืนตามสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์

พันธุ์ถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าชดใช้ความผิดที่ก่อไว้